พอพูดถึงเรื่องขโมยขโจรที่มันนิสัยแย่มาก

ปล้นนะเข้าไปในบ้านบ้านหลังหนึ่งแล้วไปเนี่ยนะครับ
มันไปหลายรอบหลายครั้งหลายคา
ไปจนไม่มีอะไรให้ป้นแล้ว
จะเอาอะไรกันอีกได้ไปจนหมดแล้ว
โอ้โหแบบนี้เจ้าของบ้านเขาก็หนักอกหนักใจ
จะต้องเขียนข้อความทิ้งเอาไว้ให้กับเจ้าโจรตัวนี้
เอ้าคุณตำรวจเร่งมือลงไปเลยนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ลงมาปุ๊บเรียกทีมงานลงมาเลย
มามามามาดูกันหน่อย
เพราะว่าบ้านหลังนี้ถูกขโมยงัดบ้านลักเอาทรัพย์สินไป

คุณเจ้าของบ้านรอคุณตำรวจอยู่แล้ว
มาช่วยดูหน่อยนี่เห็นไหมกรอนประตู

งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด

นี่ถ้าไม่บอกนะนึกว่าเป็นขุนแผน

สะดอกกรอนประตูเข้าไปได้หมดเลย

ไม่ใช่ขุนแผนขุนอะไรทั้งนั้นนะฮะ

โอ้โหเห็นแล้วแบบมันเจ็บใจ

เพราะโดนแบบนี้มาห้าครั้งแล้ว

โผล่มาถึงห้าครั้ง
คุณกะเอาสแตมสะสม คะแนนเหรอ?
สะสมแต้มครบสิบครั้งแถมฟรีอีกหนึ่ง

ถ้าเกิดว่ามันอัดอั้นตันใจจนไม่รู้จะพูดยังไงนั่นก็คือคำว่า เบิร์ดคำสีว่าว มี นอกจาก
ค่ะ เลย นอกจากเบิร์ดคำซิว่าวแล้ว
รักทุกคน ไม่ใช่พี่เบิร์ดสิ แต่พอเข้าไปดูในบ้านคุณเห็นไหม

เพราะว่ามันลื้อค้นแทบจะทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วคุณเจ้าของบ้านก็คือคุณพี่สายหยุดสุขสบาย

เขาบอกว่า คือช่วง ที่เขาไปทำงานน่ะ ตีเนี่ยมันสิ ดึงออก

มันก็เข้ามาในช่วงที่พี่แกไม่อยู่นั่นแหละ

อะไรตรวจสอบมาสิ ใส่หัวเลยครับ
หายไปก็คือเครื่องเสียงหนึ่งชุดมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท
ข้าวสารอีกหนึ่งถังจำนวนยี่สิบสี่กิโลก็เอาไปด้วยเฉยเลย

โอ้โหถ้าเอาไปได้มันคงเอาไปด้วย
เนี่ยมันหนักอกหนักใจแบบนี้คุณพี่ตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
เพราะว่าอย่างที่บอกนี่มันห้าครั้งเข้าไปแล้ว

แกก็ประชดประชันเขียนข้อความฝากเอาไว้
ผมว่ามันไม่อ่านแล้ว

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณตำรวจฮะ
ถ้าจับได้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็สบายใจ
เพราะว่าเชื่อว่าคราวหลังมันมา

เฮ้ยชีวิตเบิร์ตคำซีว่าว

หัวจิตหัวใจมันช่างเจ็บปวดรวดร้าว

เอาของไปเบิดแล้วว่ามีเหลือแล้วนะจ๊ะ
แต่คุณเจี๊ยบเนี่ยเขาบอกว่าลองเขียนแบบนี้ดูไหม